วันนี้ก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะครับ
เรื่องการลงโทษเด็กที่ไปขโมยเงินสองร้อยบาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีนะฮะ
ที่เอาภาพกับข้อความเอามาให้เห็นกันนะฮะ

วันนี้เป็นภาพนี้ครับท่านผู้ชมครับ

แล้วมีเด็กสองคนถูกเชือกมัดไว้

บอกว่าเด็กขโมยเงินสองร้อยถูกลงโทษด้วยการขึงพืชกับต้นไม้
แล้วฟาดการลงโทษเด็กแบบแปลกของผู้ใหญ่กลุ่มหนึ่งในวัดทุ่งเหียง
วัดทุ่งเหียงอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ข้อความในเพจของแหม่มโพดำยังบอกว่าแบบนี้ไม่เข้าข่ายทรมานหรือ
ที่เอาเด็กมารัดกับต้นไม้ให้อับอาย
แล้วผูกแขนดึงไว้พร้อมกับฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบให้เข้ามาดูแลด้วย
โอ้โหนี่ฮะผู้คนที่เห็นภาพ
นี่เป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่ตีเด็กก่อน
ตีเด็กเสร็จก็จับไปผูกแบบนี้นะครับ
สังคมออนไลน์ก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะครับ
ถึงความไม่เหมาะสมของวิธีการลงโทษ
เพราะนอกจากจะทำให้เด็กเกิดความอับอายแล้ว
เด็กต้องเป็นบาดแผลในจิตใจอย่างแน่นอนนะครับ
การลงโทษด้วยการประจานแบบนี้นี่คือการละเมิดสิทธิ์
เป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพและความเป็นมนุษย์ของเด็ก
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่เลยนะครับ
ที่วัดทุ่งเหียงอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
โอ้โหพอไปถึงที่นั่นนี่ชาวบ้าน

ใช่เขาเห็นข่าวเขารู้ข่าว
เขามาที่วัดกันแบบโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ

เพราะไม่เห็นด้วยกับการกระทำเกินกว่าเหตุ
ของคนที่ทำโทษเด็กซึ่งเป็นสองสามีภรรยานะฮะ

ชาวบ้านบอกว่าพอมาถึงเนี่ย
เห็นพระรูปนี้ไหมฮะเมื่อสักครู่นี้นี่ฮะ

เป็นพระลูกวัดวัดทุ่งเหียงนะครับ
และเป็นพระลูกชายของสองสามีภรรยา

แล้วจับเด็กมัดขึงพืชกับต้นไม้
เพื่อประจานที่ขโมยเงินสองร้อยบาท
เพราะว่ามันมีเหตุอยู่
ไม่พอใจพฤติกรรมของพระยักษ์อยู่แล้ว

เนื่องจากมีพฤติกรรมหลายอย่างที่ไม่เหมาะสม

ครับ ชาวบ้านช่วย
ล้อมไว้ห้ามมันหนี ไม่ยอม
ล้อมไว้ห้ามมันหนี มึงกล้าเปล่ามึงกล้าพูดตาม
จริงไหม ล้อมไว้ ต้องจับศึกในวันนี้ ไม่ใช่พระ
ใช่พระ ชาวบ้านช่วยกัน อันนี้คือ
ช่วยกันล้อม ซื้อของกินในเวลากลางคืนสั่งหมูย่างกินในกลางคืน ใช่พระไหม แล้วไม่เคยที่จะลงทำวัดไม่เคยบิณฑบาตใช่พระไหมผมถามดิ ชาวบ้านใช่ไหม ที่เขาทำอะไรครับถึงถึง บ่แม่น ใช่ไหม
จับศึก นี่
พระยักษ์มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในการเป็นพระ

สั่งหมูย่างมากินตอนกลางคืน

ไม่เคยทำกิจของสงฆ์เลยไม่เคยบินทบาทด้วย

คือโดยสรุปก็คือชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
ไม่พอใจทั้งสองสามีภรรยาที่เป็นพ่อกับแม่ของพระยักษ์
แล้วก็พฤติกรรมของพระยักษ์ด้วยนะฮะ
หลายอย่างที่เขาก็สะท้อนออกมาในวันนี้นะ

ครับสองสามีภรรยานะคะเขาก็บอกชื่อมาแล้ว
คนในพื้นที่เขาก็ให้ข้อมูลมา
ชื่อนายพันทัศน์ชวันธนาเด็กเรียกว่าตายง
ภรรยาก็ชื่อว่านางรัชนี
ชาวบ้านเขาก็ต่อว่าว่าสองสามีภรรยาคู่นี้
ก็หากินกับวัดมานานเป็นเก้าปีแล้ว
แล้วก็มามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแบบนี้อีก
คือล่าสุดเนี่ยมีรายงานข่าวว่าคุณพ่อของเด็กที่ถูกทำโทษ
ออกมาให้ข้อมูลนะคะว่าคือ
ไม่รู้เรื่องเลยว่าลูกถูกทำโทษ
ยังไม่มีเจ้าหน้าที่หรือมีใครแจ้ง
ยืนยันว่าลูกไม่ได้ไปขโมยเงินสองร้อยบาทแน่
แล้วเดี๋ยวจะพาลูกกลับจังหวัดตาก
แล้วก็จะไม่ให้มาเหยียบที่วัดนี้อีกเลย

เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า

คือทั้งสองคนเนี่ยเขาอ้างว่าที่เขา

แล้วก็อยากจะให้เด็กคนอื่นในวัด

ฟังเสียงคุณป้าท่านหนึ่งนะคะ

เขาก็เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้เราฟังค่ะ

เอาไปผูกเชือกแฝนไว้บนต้นไม้

แฝนไว้แล้วนี่เขาก็ประกาศให้

อย่าทำนะอย่าไปหารักขโมยเขาอะไรอย่างนี้

แล้วเมียเขาก็ด่าอยู่ข้างล่าง
แล้วมีการทำอะไรอีกไหมคะไม่ไม่ไม่ทำหรอกเขาก็ทำท่าเอาไม้ยังยังไม่
ตีเขาเอาหางปลากระเบนอะเคาะเคาะ

พอป้าไปแล้วน้องชายอยู่ทางนี้เขาบอกว่า

เอาตีสั่งสอนไม่ใช่ว่าเขาทำแบบนี้มันไม่ถูกใช่ไหม
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับน้องคนหนึ่ง
เป็นเด็กที่อยู่ในเหตุการณ์ช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
ก็บอกว่าปกติแล้วก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน

คุณครูก็จะเรียกไปว่ากล่าวตักเตือน
ก็จะตีบ้างลงโทษบ้างตามสมควร
เหตุการณ์แบบนี้เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรก
เด็กทุกคนพอรู้ข่าวก็สะเทือนใจ
แล้วก็สงสารน้องที่ถูกตีถูกขึงพืชด้วย

ก็ต้องเนี่ยก็ต้องได้แต่เฝ้าดูเนี่ยค่ะ
เห็นลุงเขาพาเด็กสองคนมา
เขาว่าเดี๋ยวคนนี้ขโมยตังค์
แล้วก็พี่เขาก็ไปเอาเชือกมา
มัดมือน้องเขาอยู่ต้นมะขามตรงนี้ค่ะ
แล้วสักพักเขาก็แกะออกก็ตี

แล้วปกติแล้วเป็นคนนี้หรือเปล่า
ที่จะลงโทษน้องลงโทษเราลงโทษเด็ก

ก็อาจารย์เขาก็จะรวมเขาจะบอกว่าใครขโมยแบบนี้
เขาก็ออกมาก็จะตักเตือนนิดหน่อยแล้วก็ปล่อย
แต่เขาไม่ค่อยรู้จัก
บางครั้งเขาก็จะมามาดูเฉย

คนที่ชื่อนีนี่เป็นคนที่ดูแลเด็กด้วยป่ะคะ

ก็ใจดีไหมหรือว่ายังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อย
เล่าเล่าเล่าว่ารู้จักคนชื่อนียังไง
เขาชอบด่าพวกหนูค่ะ
เหมือนกับว่าอารมณ์แปรปวน
เขาก็ดีกับเด็กประถมแต่มัธยมเขาไม่ค่อยดี

ใช่ค่ะก็ไม่ได้มีหน้าที่จะต้องไปทำโทษเด็กเขานะคะ
คือที่วัดแห่งนี้เนี่ยทำไมถึงมีเด็กอยู่เยอะนะฮะ
โดยเฉพาะน้องที่ถูกทำโทษเนี่ยมาจากจังหวัดตากเนี่ย

นายยงนี่เลยคนที่ลงโทษเด็กเนี่ย

บอกว่าต้องประจานเอาให้เข็ดหลาบ
เอาให้หลาบจำเพราะไปขโมยเงินสองร้อยนะครับ
เขาก็อยู่ที่วัดทุ่งเหียงอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนี่แหละนะครับ
ได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงสาเหตุที่ลงโทษเด็กสองคนด้วยวิธีการแบบนี้

ว่าเขาว่าอย่างไรนะครับ หลวงปู่ก็มอบอำนาจให้ดูเขาบอกว่าเออดูดูเด็กให้ทีเราก็ถามหลวงปู่
ลักขโมยนี่ทำยังไงหลวงปู่ก็บอกก็บอกว่าต้องตีมันนะสิ
เด็กคนนี้มันรักทั้งรักทั้งงัดหมดเลยนะไอ้ไอ้ชุดเนี้ยที่จริงมันมีตั้งหกเจ็ดคน เออ แล้วก็มันหลายครั้งหลาย ครับ
แล้วเราก็ไม่เคยลงโทษ แล้วก็วันนี้มันไปรักเขาอีกมาลักตังค์เขามา

แล้วก็เราก็เรารู้เท่าไม่ถึงการไงว่า
แต่เขาไปพูดกันนะว่าไอ้นู่นไอ้นี่
แต่แต่จริงน่ะผมเอาเอามามัดแค่ห้าประมาณสักสี่ห้านาทีแค่ผมเดินไปไปตีตะปูไว้นั่น
แล้วผมก็มาปล่อยประตูประตูล็อกห้องที่มันงัดกันน่ะ แล้วผมก็ถามว่าใครเป็นคนลัก
ใครเป็นคนรักแล้วผมก็ปล่อยมันแล้วผมก็ไม่ไม่ไม่เกินห้านาทีหรอกเพราะเดินเดินจากจากต้นมะขามไปไปไปหน้าห้องน้ำอะ
ละลุงลุงแล้วแล้วเด็กเขาเขายอมรับไหมว่าเขารักอะ
เขารักเขาบอกว่าอีกคนนึงรัก แล้วแล้วเราถามว่าคนรักอะแล้วอีกคนดูต้นทางแล้วแล้วตาตังล่ะ
เขาบอกว่าเอาคืนเจ้าของเข้าไปแล้ว อ่าจับได้ก็คืนเจ้าของเข้าไป
เราบอกว่าอย่างนี้ไปรักเขามาเนี่ยมันหลายครั้งหลายหนแล้วแล้วก็มาห้ามไปเล่นน้ำกัน
ถ้าถ้าไปเล่นน้ำกันแล้วน้ำมันมิดหัวเราว่ายน้ำกันไม่เป็น
ใช่ไหมจมน้ำตายไปใครเดือดร้อนหลวงปู่ก็เดือดร้อนอีกใช่ไหมอ่า
แล้วใครเป็นคนรักอ่าสองคนนี้ใช่ไหมแล้วไอ้ตัวเล็กเป็นคนรัก
เราบอกว่าแล้วคนรักกับคนดูเนี่ยจะตีคนละกี่ทีแล้วเขาก็บอกว่าสามที
นะเราบอกว่าสามทีน่ะเห็นก็อย่างเงี้ยสามทีตั้งกี่ครั้งแล้ว
ก็บอกว่าเออพ่อก็ไม่เคยตีนะแล้วก็วันนี้มันก็ต้องบวก
งั้นเรามันก็ต้องบวกผมก็บอกว่างั้นงั้นก็บวกกันมา ก็ก็เป็นหกที
ผมก็บอกว่าเอาแล้วคนคนรักล่ะคนรักคนรักเขาบอกงั้นผมก็บวกอีก
ครับผมก็อ่างั้นก็เก้าที แล้วผมก็ตี ผมก็ผมก็ไม่ได้แฟร์อะไรมันจะหกโมงหกโมงเย็นแล้ว
เรียกเด็กรวมแล้วคือว่าผมให้เด็กพวกนั้นมามาอะไรมาดูว่า
อย่าลักขโมยกันนะจะต้องโดนทำโทษจะต้องโดนตีนะ
แล้วลุงยงหนูถามลุงยงหน่อยแล้วทำไมลุงยงถึงต้องเอาเด็กไปมัดกับที่ต้นไม้ด้วยอะ
ผมเอามาให้ดูว่าเออให้เด็กพวกนี้ดูบอกว่าทีหลังอย่าไปรักเขา
แล้วเดี๋ยวก็เวลาเขาจับไปแล้วเขาเอาไปมัดหรือว่าเอาไปเอาไปเอาอะไรไปติดคุกนะ
ไอ้นี่พ่อเองนะไม่ได้ติดคุกแค่มัดแล้วก็ปล่อยแค่นี้เอง
แล้วทำไมเรา ทำไมเราไม่ถึงเอาวิธีการอื่นในการลงโทษให้เอ่อยกตัวอย่างให้เด็กดู ท่านยังหัวเราะ
มันมันมันอะไรอะมันมันเยอะครั้งแล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
มันมันมันหลายครั้งหลายหนน่ะ ยกยกตัวอย่างทั้งหมดอะไรก็ยกหมดแล้ว มันก็ไม่เข็ดไม่หลาบ
วิธีการของลุงมันมันไม่ถูกต้องแล้วมันไม่เหมาะสมไง
แล้วอีกอย่างไม่ไม่ใช่ลูกลุงด้วยไงถูกไหมถ้าหากว่า
ถ้าหากว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่แล้วเห็นว่าลูกของตัวเองถูกกระทำแบบนี้กับคนอื่นเนี่ย
ก็จะรู้สึกไม่ดีถูกไหมลุงทำไมลุงลุงอันนี้หนูหนูถามลุงทำไมลุงไม่ลอง
แค่ตีแล้วมันก็จบอะแค่ตีแล้วก็จบ
ตอนนี้คือว่าตอนแรกเราก็คิดไปว่าเออให้ให้เพื่อนเพื่อนที่ที่ที่ที่ที่ซุ้มเดียวกันที่ไปลักของอะ
อย่าอย่าได้ทำผิดอย่าได้ไปรักเขาอีกเนี่ยคือว่าเอามาให้ดูแล้วก็บอกว่า
ผมจะไม่ลักขโมยอีกแล้วผมจะไม่ลักขโมยอีกแล้ว ก็แค่นั้นเอง
ตอนมาตอนตอนพอตอนผมจับมัดมันมันยังหัวเราะคิกคิกคิกบอกบอกพ่อพ่อพ่อพ่อพ่อพ่อพ่อพ่อมัดจริงๆนะลูกนะ
ยังพูดกลับมาเลย ยอมให้มัดไหมเอาเอาผมผิดอ้าว
แต่มันจะไปพูดยังไงผมก็ไม่รู้แล้ว ถ้าทำโทษแบบนี้ผมก็ต้องตีเหมือนเคยแหละ
แล้วจะจับมัดอีกไหมมัดกับต้นไม้อีกไหม
ก็ไม่เพราะว่าผมรู้แล้วผมรู้แล้วว่ามันมันมันมันผมจริงผมไม่รู้
แต่ผมก็ไม่ไม่ไม่ไม่มัดแล้วเพราะว่ามันเป็นความผิดผมไม่รู้เรื่องเรื่องนี้
สภาพจิตใจเราตอนเนี้ยรู้สึกยังไง ก็เสียใจ
เท่าที่จับใจความได้ก็คือหนึ่งบอกว่าหลวงปู่
น่าจะเป็นพระผู้ดูแลวัดหรือว่าเจ้าอาวาสวัด

ทำไปก็เพราะว่าอยากให้เด็กหลาบจำ
ยืนยันว่าเด็กขโมงขโมยอะไรบ่อยลงโทษกี่ครั้งก็ไม่จำ
บอกว่าเด็กยอมรับด้วยว่าขโมยเงินจริง
บอกว่าตอนเอาจับไปมัดเนี่ยเด็กยังหัวเราะเลย
คักเลยผมก็จบแค่ปสี่ไม่รู้จะลงโทษอะไรยังไง

แต่มันมีวิธีการอื่นในการสอนเด็กไงคะ
เวลาเด็กทำผิดเนี่ยไม่ใช่การลงโทษแบบรุนแรง
แล้วก็ทำให้เด็กอับอายเพราะว่ามันจะฝังอยู่ในใจเด็กนะ
วิธีการแบบนี้นะคะทีนี้เนี่ยเด็กทั้งสองคนที่ถูกทำโทษทางพมจังหวัดชนบุรี
ก็นำตัวไปตรวจร่างกายแล้วก็ไปแจ้งความที่สพพนัฐนิคม
ก็ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะมีการออกหมายเรียกคนที่ทำโทษเด็กแบบนี้เนี่ย
มีความผิดทำร้ายร่างกายแล้วก็ผิดตามพระราชบัญญัติธารุณกรรมเด็กด้วย
นี่ข้อหานี้หนักนะโทษก็หนักนะครับ
เดี๋ยวดูหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับว่าทำไมน้องถึงมาอยู่ที่วัดแห่งนี้เยอะ
แล้วหลวงปู่ที่ ลุงยงหรือว่าตายงบอกเมื่อกี้เนี่ยคือหลวงปู่ท่านไหนอะไรยังไง
ใช่ค่ะคือจริงแล้วที่วัดนี้เนี่ยเขามีโครงการสร้างทรัพยากรมนุษย์ผู้ด้อยโอกาสค่ะ
โครงการนี้นะคะเกิดขึ้นจากแนวคิดของอดีตท่านเจ้าอาวาสก็คือพระครูโสพลพัฒนาพิรมหรือหลวงปู่บุญเป็นอดีตเจ้าอาวาสที่นี่นะคะ
คือหลวงปู่บุญเนี่ยท่านก็เดินทางทุดงไปในเขตอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องศรแล้วก็อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
พื้นที่เหล่านี้ค่ะเป็นที่อยู่อาศัยของชาวไทยภูเขาเผ่าต่างเขาก็ไม่รู้หนังสืออ่านไม่ได้เขียนไม่ได้พูดภาษาไทยไม่ได้
ทางหลวงปู่บุญท่านก็อยากจะพัฒนาเด็กๆเหล่านี้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ หลวงปู่บุญก็ตั้งใจนำเด็กนักเรียนไม่เกิน ยี่สิบ คน มาเรียนในระดับประถมศึกษาที่อยู่ใกล้ๆวัดทุ่งเหียง
เรียนจบแล้วก็จะให้กลับไปสอนต่อไปสอนเด็กชาวไทยภูเขาที่อยู่ในหมู่บ้านของตัวเอง
แต่พอวันที่หลวงปู่บุญไปรับเด็กชาวไทยภูเขามาเรียนโอ้โหเด็กไม่ได้มาแค่ยี่สิบคุณภาคภูมิมารอกันสี่สิบห้าคน เกินกำหนดค่ะ
แต่จากนั้นเนี่ยก็มีชาวไทยภูเขาเผ่าต่างทยอยส่งบุตรหลานเข้ามามาเรียนหนังสือที่วัดทุ่งเหียงตามแนวทางที่วางไว้เยอะเลย
แนวทางเป็นแบบนี้ก็คือเด็กผู้หญิงให้ศึกษาตามความสมัครใจ
จบชั้นสูงสุดเท่าที่เด็กจะเรียนได้
แต่ถ้าเป็นเด็กผู้ชายพอเรียนจบปหกต้องบวชนะเป็นสามเณร
แล้วก็ศึกษาต่อในโรงเรียนพระปริยติธรรมแผนกสามัญศึกษาระดับมหนึ่งถึงมหก

เนี่ยก็จะเป็นการสืบทอดเรื่องของการรับรู้เรื่องราวของพระพุทธศาสนา

ทั้งหมดนี้อยู่ในความอุปการะของวัดทุ่งเหียงทั้งหมดนะคะ
นี่แหละก็เลยเป็นสาเหตุที่วัดนี้มีเด็กอยู่กันเยอะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยมีพระพิสุขสามเณรอยู่ในความปกครองเป็นร้อยรูปค่ะ
มีเยาวชนชาวไทยภูเขาที่ยากจนเป็นเด็กกำพร้าด้อยโอกาสทางการศึกษากว่า ห้าร้อย คน
ก็อยู่ในความดูแลของวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัย
อาหารเสื้อผ้ายารักษาโรคอุปกรณ์การเรียน
แต่ละปีทางวัดมีค่าใช้จ่ายเยอะมาก
ก็ถือว่าเป็นภาระที่หนักพอสมควรของวัดนะคะ
ทางวัดเองเขาไม่ได้มีมูลนิธิมารองรับ

ทางวัดก็อาศัยกำลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนล่ะค่ะก็บริจาค
ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารอาหารแห่งอุปกรณ์การเรียนต่าง
ก็เลยทำให้ที่นี่มีเด็กเยอะ

ชาวบ้านแถวนี้เนี่ยบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมัน
เอาละเรื่องวัดดูแลเด็กอะไรอันนี้ก็เป็นเรื่องดี

แต่ชาวบ้านบอกว่า

ที่เป็นพ่อแม่ของพระยักษ์ในภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ย

บอกว่ามาหาผลประโยชน์จากทางวัดนี้เก้าปีได้แล้ว

เขาก็เลยเข้ามาอะไรจัดการเรื่องเด็กเรื่องเงินเรื่องทอง

แต่ว่าล่าสุดพอมันเกิดกรณีปัญหานี้ขึ้น
ทำให้ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชนบุรี

โดยนางดวงสุดาเมืองวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชนบุรี
บอกว่าสถานที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่ของโรงเรียนวัดทุ่งเหียง

โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดและกระทรวงศึกษาธิการ
ซึ่งโรงเรียนวัดทุ่งเหียงได้จัดโครงการสร้างทรัพยากรมนุษย์ผู้ด้อยโอกาสขึ้น
เพื่อดูแลเยาวชนชายหญิงชาวไทยภูเขา

โดยไม่ได้มีการจัดตั้งเป็นมูลนิธิหรือสถานสงเคราะห์รับเลี้ยงเด็กแต่อย่างใดนะครับ
แต่หลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้นทางพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชนบุรีได้ร่วมกับสหวิชาชีพ
เข้าไปพูดคุยกับเจ้าวาดวัดแล้ว
ซึ่งทางเจ้าวาดก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเรื่องรุนแรงแบบนี้เกิดขึ้น
โดยระบุว่าการทำโทษเด็กของคู่สามีภรรยาที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
แล้วก็ผิดพรบคุ้มครองเด็กด้วยนะครับ
ความผิดเบื้องต้นคือเรื่องของการทำร้ายร่างกายซึ่งถือว่าเป็นความผิดทางอาญา
เป็นการกระทำผิดพรบคุ้มครองเด็กเด็กอายุแปดขวบกับสิบเอ็ดขวบนะ
แล้วก็กระทำเกินกว่าเหตุค่ะความรุนแรงที่ ไปเอาเด็กไปไปมัดผูกมัด
แล้วก็เคี่ยนด้วยหวายนะคะเคี่ยนด้วยเคี่ยนด้วยหวายเนี่ยนะคะก็ก็เป็นการกระทำผิดพรบความรุนแรงต่อเด็กอยู่แล้วค่ะ
ก็จะมีความผิดเบื้องต้นคือกระทำการทำร้ายร่างกายนะคะเป็นความผิดทาง อาญานะคะ
ตอนนี้นักสังคมสงเคราะห์ของของพมจของ เจ้าหน้าที่ของพมจชลบุรีเนี่ยนะคะได้ลงไปดูแล
ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บอกว่า
ขณะนี้ทางกระทรวงได้ส่งเจ้าหน้าที่ เพื่อคุ้มครองและก็ช่วยเหลือเด็ก
ในเบื้องต้นเข้าไปในพื้นที่แล้วนะครับได้ส่งตัวเด็กเข้าไปตรวจสอบร่างกายแล้ว
ว่าได้รับอันตรายจากการลงโทษจากคู่สามีภรรยาหรือไม่
พร้อมกับได้นำตัวเด็กไปสอบถามข้อมูลนะครับ
หากเห็นว่ามีการทำผิดจริงก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตามพรบคุ้มครองเด็กเราต้องเข้าไปคุ้มครอง
ขณะนี้เนี่ยทางทีมของพมของเรา
ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาสังคมและความมั่นคงของจังหวัด

ร่วมกับทางตำรวจนะครับ
แล้วก็ทางสำนักงานพุทธศาสนา
แล้วก็ทางสำนักงาน การศึกษาพื้นฐานนะครับ
สปฐก็เข้าไป
เข้าไปเมื่อเช้าก็พาเด็กเข้าไปตรวจ
ดูร่างกายว่าเด็กได้รับอันตราย
จากการลงโทษตรงนั้นไหมนะครับ
แล้วก็ให้ทางทางคุณหมอ

ก็เอาเป็นว่าตอนนี้น้องทั้งสองคนก็ไปอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่จากบ้านพักเด็กและครอบครัวในพื้นที่แล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ประสานไปยังผู้ปกครองของเด็กแล้วจะได้หาทางออกร่วมกันต่อไปว่าเออจะเอายังไงจะให้อยู่ให้เรียนที่วัดต่อไหม
หรือว่าจะรับกลับบ้านนะครับเดี๋ยวต้องคุยกันก่อนระหว่างเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ปกครองของน้องนะครับ ค่ะ
หลังจากมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะ หลายๆฝ่ายก็ต้องมีการหารือร่วมกันละค่ะคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นพม.ชลบุรีทหารตำรวจคือหน่วยงานในพื้นที่เขาต้องคุยกันว่าจะ เอายังไงกันดีครับ
สองสามีภรรยาที่ลงโทษเด็กสองคนนี้เขาเป็นใคร เขามีหน้าที่อะไรในวัดทีนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมนะคะ นั่นน่ะสิ
ทีมข่าวของเรารู้ข้อมูลมาจากชาวบ้านค่ะคุณผู้ชมคะว่าสองสามีภรรยาคู่นี้นะคะที่ลงโทษเด็กทั้งสองคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วยซ้ำนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่ผู้ปกครองเด็กด้วยซ้ำนะคะแล้วอย่างที่เด็กบอกให้ข้อมูลกับเราไม่ใช่ครูนะคะไม่ได้มีหน้าที่ในการดูแลเด็กเลย

นั่นน่ะสิ เข้ามาอยู่ในวัดนี้ได้เพราะว่าเจ้าอาวาสท่านอนุญาต เพราะว่าทั้งสองคนอ้างว่าก็นี่ไงลูกชายบวชเป็นพระอยู่ที่นี่ ขอมาช่วย งานวัดได้ไหม ครับอืม อ๋อ
กิจกรรมของวัดขอมาช่วยได้ไหมงานผ้าป่างานขายวัตถุมงคลต่างเชิญชวนคนมาบริจาคเงินสิ่งของให้กับเด็กเดี๋ยวจะมาช่วยเพราะลูกชายบวชอยู่
ลูกชายที่บวชอยู่ก็คือพระยักษ์นะคะเป็นลูกของสองสามีภรรยาคู่นี้นะคะ ก็ถูกชาวบ้านประนามว่าพระยะมีส่วนรู้เห็นกับการลงโทษเด็กสองคนนี้ด้วย ครับ อืม
แล้วก็คนในพื้นที่ก็ต่อว่าว่าพระรูปนี้ไม่เหมาะสมจริงอยากจะให้จับศึกเนี่ยค่ะก็
ช่วงที่มีการชุลมุนวุ่นวายที่เราให้คุณผู้ชมเห็นภาพไปว่าคนในพื้นที่เป็นร้อยคนมาขับไล่พระยักษ์เนี่ยค่ะ ตำรวจเขาก็ต้องเข้าไปห้ามชาวบ้านนะไปคุมสถานการณ์พยายามไปไกล่เกลี่ยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปเจรจากับหลวงปู่บุญโสภโนเจ้าอาวาสก็เพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้นะคะ ครับ
ก็ให้ทางนายกเทศมนตรีตำบลหมอนนาง

ออกมาชี้แจงหลังจากมีการหารือร่วมกัน
ก็อยากจะให้ประชาชนเข้าใจท่านเจ้าอาวาสด้วย
ลองฟังเสียงนายกเทศมนตรีดูค่ะ
ประเด็นแรกเรื่องทำร้ายร่างกายเด็ก
เป็นการกระทำโดย

เป็นเรื่องส่วนตัวที่เขาดำเนินการโดยภารการ

เพราะหลวงพ่อท่านออกไปปฏิบัติกิจภายนอกวัดอยู่

ก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายได้เลย

ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็ได้ พาเด็กนักเรียนนะครับ
ที่ถูกทำร้ายร่างกายสองคนเนี่ย

แล้วก็เดี๋ยวจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เนี่ยค่ะก็นายกเทศมนตรีท่านก็บอกว่า
อยากจะให้เข้าใจท่านเจ้าอาวาสด้วย

ก็นำเด็กทั้งสองคนที่ถูกตีที่ถูกทำโทษ
ไปแจ้งความนะคะที่สพพนัฐนิคม
ดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายทารุณกรรมเด็กนะคะ

ไป แล้วเขาก็บอกว่า

พาพาขึ้นไปบนต้นมะขาม

เขาก็มัดไว้ แล้วเขาก็

เชือกแล้วเขาก็ตีครับ

ตีเรา ครับ เขาตีเรากี่ที หกทีครับ
เจ็บตรงไหนบ้าง เจ็บ ตอนนี้ไม่เจ็บแล้วครับ
ที่ขา ตีที่ขาหกทีเลยใช่ไหม ตีที่ตีที่ขาสองทีครับ สองที

สอนถูกจับมัดอีกนี่

ซะก่อนค่ะ

อยู่ตอนหกขวบตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่คะแปดขวบครับ

อีกอย่างหนึ่งครับ อืม

ดูแล

ไป ก็ท

แกรับ อืม

ที่ ของ

เทน นะครับ

เห็นข่าวแล้วสะเทือนใจไหมคะหลวงพ่อหรือว่ารู้สึกยังไงที่เขาทำกับเด็ก

คือทางวัดเองก็ตั้งใจทำเป็นโครงการอย่างที่เล่าไปแหละค่ะ

คือผมเห็นใจหลวงพ่อนะ

ก็เคยอยู่วัดตอนเด็กเป็นเด็กวกเด็กวัดเนี่ย

บางทีเจ้าอาวาสท่านก็ดูแลไม่ทั่วถึง
ท่านก็อยากดูแลให้ทั่วถึงแต่ไม่รู้จะดูแลยังไง
พอมีคนสองคนที่มีพระมาบวชอยู่ในวัด

แล้วบอกว่าเดี๋ยวผมช่วยดูแลให้ช่วยเหลืออะไรให้

มีคนมาช่วยดูเป็นมือเป็นไม้มาช่วยผ่อนแรงให้
แต่คนอยู่เป็นร้อยคนนะคะมันก็ดูแลไม่ทั่วถึง

ตามขั้นตอนของกฎหมายสองสามีพระยาคู่นี้
เพราะฉะนั้นถ้าถ้ารับปากจะช่วยเหลือวัด
ไม่ว่าจะกิจการงานไหนก็แล้วแต่แล้วไม่ได้ทำให้ดีจริงเนี่ย
อย่าเข้ามาเพราะจะทำให้วัดเขาเสื่อมเสียนะครับค่ะ